มาติดตามความเข้มข้นของข่าวสารกันต่อ
แต่วันนี้วันที่ สิบห้า

ใครที่จะเห็งรวยรอเสี่ยงโชคกันอยู่

ใช่ค่ะเรามีเรื่องของข่าวความเชื่อมาฝากนะคะ
คือตอนนี้ระยะเวลานี้ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย
บรรดาผู้ที่เป็นนักเสี่ยงโชค
มีความสามารถในการคำนวณทางคณิตศาสตร์
จะเริ่มตระเวนไปตามพื้นที่ต่าง

ขยี้ตาแล้วขยี้ตาไม่ได้งวงเงียพี่ที่ไป

แป้งทูบผ้าสามสีดอกไม้และโทรศัพท์มือถือ
เตรียมใส่กระเป๋าไว้ คุณจะพาไปที่ไหน?
พาไปที่วังนาคินคำชโนธ

สถานที่แห่งนี้นะคะก็มีประชาชน
จากไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธ

เพื่อความสิริเป็นสิริมงคลแล้ว
บรรดาผู้ที่ชอบเสี่ยงโชค
ต้องไปดูการร่ายรำของนาคน้อยคำชโนธ
ซึ่งเขาจะมารำบวงสวงพ่อปู่และแม่ย่าเนี่ย
เป็นประจำเลยและประชาชนก็ไปดูเป็นประจำ

ชาวบ้านเชื่อว่าการชูนิ้วของนาคน้อย

จะเป็นการบอกอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวเลข

เมื่อกี้จีบธรรมดาเมื่อกี้ยกมือจีบ
ไม่ได้มีตัวเลขยังไม่เห็น

เก็บไปดูที่บ้านค่อยไปตีความกันที่บ้านนะ
เขาบอกว่าที่ต้องมาดูแบบนี้เพราะมีคนถูกรางวัลมาหลายงวดแล้ว
ออกไปเลยไปเลือกกันให้ตรงตามที่นาคน้อยเขาบอกไว้

นี่แหละค่ะบรรยากาศที่วังนาคินคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ครับ ครับ
ขึ้นไปที่ภาคเหนือกันหน่อยนะครับ
ที่วัดโลกโมลี วัดโบราณเก่าแก่กว่า หกร้อย ปีครับ ในอำเภอเมืองเชียงใหม่
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยละครับพากันไปกราบไหว้สักการะรูปเหมือนของพระนางจิรประภามหาเทวี
มีความสำเร็จด้านการเรียนหรือการงาน ส่วนบางคนก็มาขอโชคลาภ
เพราะเชื่อกันว่าพระนางมีความเมตตาและมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
พระนางจิรปภามหาเทวี นับเป็นกษัตริย์ลำดับที่ สิบสอง
แห่งอาณาจักรล้านนา และเคยปกครองเมืองเชียงใหม่ ค่ะ
เมื่อปีพศสองพันแปดสิบแปด ครับ
นี่นะครับที่เมืองเชียงใหม่นะครับศรัทธาเยอะนะครับค่ะ
ไปใกล้กันอีกสักนิดหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
เขาบอกว่าที่นั่นมีบ้านหลังหนึ่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมา
บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอเวียงเชียงรุ้ง
เขาบอกจู่บ้านหลังนี้นะเป็นบ้านของในพักศรีพรม
สร้างมาสามสิบปีแล้วแต่ทำไมดูสะอาดสะอาดเหมือนบ้านใหม่เลย
หลังจากที่เจ้าของบ้านเขาเตรียมทำบุญให้บรรพบุรุษ
ชาวบ้านก็เลยพากันเชื่อว่า
ผีพ่อผีแม่ของเจ้าของบ้านก็คือนายพัก
มาช่วยกันทำความสะอาดบ้านจนสะอาดแบบนี้
บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็เข้าไปดู
ขอเข้าไปพิสูจน์หน่อยว่าสะอาดแบบไหน
สะอาดไม่พอเข้าไปช่วยขัดช่วยถูด้วย

บ้านหลังนี้จะให้โชคให้ลาบอะไรหรือเปล่า
คือคุณลุงพักบอกว่าบ้านก็ไม่ค่อยมีคนอยู่

ผมจะไปทำความสะอาดคนเดียวได้ยังไง

แต่มันไม่เคยมีฝุ่นไม่มีหยากไย่เลย

ก็ยังแปลกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมบ้านถึงสะอาดสะอ้าน

ก็คิดว่าเป็นผีพ่อผีแม่เนี่ย

เชื่อเหมือนกันว่าเป็นผีพ่อผีแม่มาทำความสะอาดให้

เจ้าของบ้านบอกว่าหลังจากนี้จะเตรียมนำเรือนทานหรือเฮือนตา
และกองผ้าป่าที่ได้เงินมาจากคนที่เข้ามาดู

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่และบรรพบุรุษ
เพราะว่าเขาเปิดเป็นจุดให้เข้าชมได้เลยนะ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็มาตั้งแผงลอตเตอรี่ขาย
แล้วก็มีเหมือนร้านอาหารร้านน้ำขายอยู่แถวนั้นเลย
ถือว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวเลยนะฮะ
เข้าไปถ่ายรูปด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับซูมชัด
ปิดท้ายที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันดีกว่าครับ
ทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
ที่จุดบางบางรูปครับ
นำกำลังไปช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ อุ้ยใหญ่จริง
นอนขดอยู่ในพงหญ้าข้างจอมปลวกด้วยครับ
ตามที่ได้รับแจ้งจากนายสุรชัยเพชรอาวุธ
อยู่ที่บ้านเล็กที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่เก้าตำบลบางรูป

เทียบได้เลยนะเนี่ย โอ้

งูเหลือมตัวนี้มีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ความยาวนะครับทีมข่าวไม่ได้บอกนะครับ

กี่คนแล้วครับนับสิบคนนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ

ทีมอาสากู้ภัยบอกว่าใช้เวลาร่วมชั่วโมงที่จะดึงให้ยาวแบบนี้

กว่าจะจับได้ครับดูครับดูอีกรอบครับผม
โอ้โหจึงพบว่ามีงูท่าทาง

ขณะที่ชาวบ้านในระแวกนั้นก็พากันไปดูงูเหลือม
พร้อมทั้งดูเลขที่บ้านและเลขที่รถกู้ภัย
บใบไม้รอเรือ หนึ่งสองหก สุราษฎร์ธานีครับ

เออนะครับถ้าความยาวสิบเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตร

เซนติเมตรกับอีกห้ามิลลิเมตร